รัฐบาลจีนออกแถลงการประท้วงรัฐบาลลาวนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์มือปืนไปดักยิงรถโดยสารของชาวจีนในลาวนะครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บ หก คน และเป็นการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งที่สามแล้วครับ
ในวันนี้สำนักข่าวสินหัวของจีนบรรยายงานว่า
โศกระทรวงต่างประเทศของจีนได้ออกแถลงการประท้วงทางการลาว
พร้อมส่งผู้แทนติดตามสถานการณ์
หลังเกิดเหตุรถบัสโดยสารของชาวจีน
ถูกรอบยิงโจมตีระหว่างทางจากเมืองคุณหมิงไปยังนครเวียงจันทร์ของลาว

ส่งผลให้ชาวจีนบาดเจ็บถึงหกคน
โดยสถานทูตจีนในลาวแถลงว่ารถโดยสารที่มีชาวจีน ยี่สิบห้า คน

ออกเดินทางจากเมืองคุณหมิงในมณฑลยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน

ถูกมือปืนไม่ทราบกลุ่มออกมาดักยิงขณะที่เดินทางไปถึงเมืองกาศีในแขวงเวียงจันทร์

จำนวนนี้รวมไปถึงคนขับรถด้วย
ที่แม้บาดเจ็บแต่ก็พยายามควบคุมรถต่อเนื่องไปอย่างปลอดภัย
โดยสถานทูตจีนในลาวเพิ่งจะประกาศเตือนชาวจีนในลาว
ให้เพิ่มความระมัดระวังความปลอดภัย
สำหรับพื้นที่การเกิดเหตุโจมตีเคยเป็นบริเวณที่มีความเคลื่อนไหวของชนกลุ่มน้อยต่อต้านรัฐบาลลาว
ขณะที่จีนนั้นได้มีการขยายอิทธิพลผ่านการลงทุน
และแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรน้ำป่าไม้และแร่ธาตุในลาวมากขึ้น
สร้างความไม่พอใจแก่คนท้องถิ่นบางกลุ่มในลาวครับ